คุณผู้ชมครับเรื่องของยาเสพติดมันทำให้มีการฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวัน
ล่าสุดลูกฆ่าแม่ลูกเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นธาตุของยาเสพติดคุณผู้ชม
เขาไปเอามีดปอกผลไม้ไปทิ้มที่หัวใจของแม่ที่หน้าอกด้านซ้าย
ตัดคู่หัวใจแม่อายุแปดสิบกว่าแล้วระหว่างนอนดูทีวีแม่เสียชีวิต
หลังก่อเหตุยังไม่รู้สึกตัวยังไม่สำนึกว่าฆ่าแม่ไปแล้ว
ยังเดินไปเที่ยวงานในพื้นที่ สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัว
เขาจะพูดอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ
บ้านเลขที่สิบหกหมู่สี่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
กลายเป็นสุสานฝังร่างนางจิรภาบุญเลิศวัยแปดสิบเอ็ดปีที่ถูกลูกชายแทงตาย
กลายเป็นศพหมกที่นอนคมมีดปักตรงเข้าที่อกซ้ายตัดคั่วหัวใจเลือดไหลนอง
ตำรวจสภ.โพธิ์ทองรุดไปตรวจสอบพบมีดปลอกผลไม้ของกลางตกอยู่
จึงยึดไว้เป็นหลักฐานเป็นเหตุสยองตอนเย็นวันที่แปดกุมภาพันธ์
คนร้ายคือนายเคนัทจักรบุญเลิศวัยสี่สิบหกปีที่ก่อเหตุมาตุฆาตฆ่าแม่ตัวเอง
หลังก่อเหตุหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยสุภโรธบุญเลิศลูกชายของเค
เล่านาทีตายบอกบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันสามคนประกอบไปด้วยตัวเขา
ตอนเกิดเหตุเห็นพ่อวิ่งสวนออกมาจากบ้านคว้ามอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนี
พอเข้าไปดูก็พบว่าพ่อฆ่าย่าจนตาย
พยานแวดล้อมซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานและญาติพูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกนายเคมีประวัติติดยาเสพติดเคยถูกจำคุกแต่พ้นโทษออกมานานแล้ว
ที่ผ่านมาหากขอเงินไม่ได้ก็มักจะทำร้ายแม่เป็นประจำ
เวลาคุ้มคลั่งชอบทำตัวเกะกะระรานตำรวจจึงพลิกแผ่นดินตามล่าเดี๋ยวนั้น
และสองทุ่มของคืนวันนั้นมีชาวบ้านแจ้งเบาะแสกับตำรวจ
เห็นนายเคไปเดินเล่นแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ในงานประเพณีแห่โคมไฟ
เจ้าพ่อกวนอูในตัวจังหวัดจึงนำกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
หมอนี่ให้การด้วยแววตาอันเหม่อลอยอ้างว่าหากุญแจรถไม่เจอ
แต่แม่กลับไปหยิบกุญแจอะไรไม่รู้มาให้ทำให้โมโหเกลี้ยวกลาด
หันไปหยิบมีดปลอกผลไม้จ้วงแทงแม่กับมือ
ทำไมถึงทำครับ ก็ คุยเอาเนี่ยครับที่ไข่ไข่รถเนี่ย พอดีผมลืมลืมพอดีว่าอยู่ที่รถครับพอดีไปคุยคุยแม่เขาแม่เขา บอกไม่ไม่ไม่ไม่มีครับแล้วเขาไปเขาก็หยิบกุญแจอะไรเขาหยิบอะไรนะ ไอ้ที่ไขห้องมาให้อะครับ ผมก็อยู่ๆไป
ถามไปถามมาผมก็เลยคิดยังไงพวกหยิบมีดมาแทง
คดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชนนายรังสรรค์ดันเจริญผู้ว่าอ่างทอง
เดินทางลงมาตรวจสอบด้วยตนเองก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปชี้จุดทำแผนในข้อหา
ฆ่าบุพการีการจับกลุ่มนายเคทำให้ชาวบ้านถึงกับเป่าปากโล่งอก
เพราะอยู่กันอย่างหวาดภาวะมานาน
ด้วยเพราะเวลาหมอนี่คุ้มคลั่งจะเที่ยวไปอารวาสเกะกะระราน
แต่ถ้าว่าไม่มีใครคาดคิดว่าฉากสุดท้าย
คนเป็นแม่จะต้องมารับกรรมจากน้ำมือลูกชายธาตุยาเสพติด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน